รสที่ว่านี่นะสดด้วย
แล้วก็ถูกร้านคีรีขันซีฟู้ด
อ้าวนี่ไงร้านคีรีขันซีฟู้ด
โอ้โห ดูแซลมอนเยอะมาก

คุยด้วยกันหน่อยนะคะ เชิญทางนี้เลยค่ะ
นี่เราเห็นร้านอะร้านแบบยาวมากเลย
พูดถึงความเลิศความปังของทางร้านหน่อยค่ะ

ก็คุณภาพดีค่ะ
เนื้ออร่อย เนื้อแน่นปลาสดใหม่ทุกวันค่ะ

อ่าอันนี้นำเข้าจากประเทศนอร์เวย์ค่ะ อ๋อ
ที่นี่ที่เราขายอยู่นี่มีแซลมอนอะไรบ้างคะ
มีฟอยอเช้าแล้วก็แซลมอนนอเวย์ค่ะ

สองสายพันธุ์นี้ความแตกต่างกันมันแตกต่างกันยังไงอะคะ
ถ้าเนื้อโนเวย์จะหนึบมันค่ะ สีจะอ่อนๆ
ถ้าเท้าจะมีความแบบว่าหวานนุ่มเนื้อจะเข้มกว่าค่ะ
แล้วถ้าเกิดว่าเป็นนอเวย์นี่เหมาะไปทานยังไงคะ?
ส่วนมากถ้านอเวย์ก็ส่วนมากลูกค้าจะทานสดค่ะ
แล้วก็ทำประเภทแบบว่าใช่ค่ะ ค่ะ แล้วถ้าเกิดเป็นเทราต์ล่ะคะ?
เขาจะดองหรือแบบยำค่ะ เพราะว่าเท้าสีสวยกว่า
อ๋อ เพราะฉะนั้นก็จะมีหลากหลายให้เลือกเลย แล้วแต่ว่าเราไปทานแบบไหน

Basic สีแดงเป็นแซลมอนนอร์เวย์ อ๋อ นอร์เวย์
อันนี้เหมาะทานสดแล้วก็อันนี้เป็นเป็นไอ้นั่นเป็นเหมาะกับทานดอง

เรียบร้อยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ได้แล้ว เดี๋ยวเราไปกินกันแล้วก็ซื้ออย่างอื่นมาอีกเพียบเลยค่ะ
อันนั้นสามร้อยอันนี้สองร้อยอันนี้อ๋อมันเยิ้มๆ

เมื่อกี้นะโอ้โหช็อปหลายร้านเลย
เสร็จแล้วปั๊บเนี่ยเราก็มานั่งตรงนี้ได้ค่ะ

เพราะว่าตรงโซนนู้นเนี่ยเราก็จะสามารถสั่งให้เขาปิ้งย่างให้ได้เลย

ศูนย์อาหารตรงนี้เนี่ยนะทุกคนมีทั้งแบบอาหารคาวอาหารหวานขนมเครื่องดื่มมีทุกอย่างครบ
เมื่อกี้ไปเจอกุ้ยช่ายร้านนี้เลิศมากเหมือนกันดังมากเหมือนกัน
เพราะว่ากุ้ยช่ายนี้นะน้ำแข็งเรียกว่าแป้งล่องหนดูสิคะคือแป้งมันบางมาก
นี่นี่นี่นี่โอ้โห ดูดูดูดูดูเห็นไหมนี่อันนี้มาก็ต้องซื้อเหมือนกันนะคะ
รวมถึงก็จะมีแบบขนม มีน้ำน้ำแบบชื่นใจแต่ที่นี่ ที่นี่ที่บอกว่าต้องกินต้องกินเลย
แซลมอนค่ะ โหยลองชิมหน่อยนะ
อร่อยอะ สดมากจริงค่ะ
มาแล้วโอ้โหร้อนเลยค่ะร้อนเลย
กุ้งเผา หอมมากหอยหวานแล้วมีน้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บ
เมื่อกี้ถามคุณลุงเจ้าของร้านนะเขาบอกว่าพริกสดมะนาวสดทำเองกับมือ
อันนี้พร้อมกินเลยนะจ๊ะไม่ต้องไปปรุงเหมือนบางคน
เอาไปฝากพี่เบิร์ดกับดอมค่ะ ไป
โอ้โหถึงหวานไปไหน

เวลา เหรอ มามาช่วยถือ นี่อะไร โอ้ย
เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวต้องขออธิบายก่อนว่านี่
มาแล้วค่ะหอยหวานแล้วก็นี่คือกุ้งเผาแบบร้อนมือพอง
ดู ดูคุณผู้ชม เหรอ ไหนมือพอ

อย่าเพิ่งเพิ่งเพิ่งเพิ่ง เดี๋ยวบอกก่อน ดอมดอมดอม อะ อันนี้ต้องบอกก่อนหอยหวาน อือหือ ทำไมอะทำไม อะทำไมอะ ฮะ
ครับ อ่า อันนี้ของพี่เบิร์ต เอาเปลือกหอยมาฝาก เออ
กุ้งโตโตโต กุ้งโตโต นี่หนวดกุ้ง แค่นั้นที่เหลือของ ครับโอ้ขอบคุณมาก อ่า
ขอบคุณมาก
คุณผู้ชม อย่าหาว่าเรายั่ว พี่ดูน้องพี่ จิ้มซีฟู้ดให้ด้วย ครับ
พี่ดูน้องพี่ อืม เมื่อกี้ตอนพี่น้ำแข็งเดินออกไปอะ
คนดูบอกว่าสรุปนี่มาหาของกินใช่ไหม

คือเป็นการเปลี่ยนที่กินข้าวครับ

จิ้มน้ำจิ้มหน่อย อะอะ อื้อหือ